ที่เชียงรายมีเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นเยาวชนอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเอง

มีเพื่อนสาวโทรศัพท์มาหาบอกว่าให้ไปรับที่ปั๊มน้ำมันหน่อย

พอไปถึงค่ะก็ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีกประมาณ ห้าหก คนเลยเข้ามาถามชื่อ
จากนั้นก็รุมทำร้ายเขาเลยนะคะ
นี่แหละค่ะก็มีภาพคลิปออกมาแบบนี้

เป็นการรุมทำร้ายร่างกายบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.
ที่ตำบลเตเจดีหลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
โดยตำรวจสพแม่สวยก็ได้รับแจ้งจากนางสิริขวัญคำปริวนะคะว่า
ลูกชายถูกทำร้ายเมื่อคืนก่อน
เที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ
ได้รับโทรศัพท์มาจากเพื่อนสาวบอกว่า
ให้มารับที่ปั๊มน้ำมันปอตทหน่อย
พอไปถึงที่ปั๊มปุ๊บเนี่ยมีกลุ่มชายวัยรุ่น
อายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ห้าถึงหก คนมาถามชื่อเขา
จากนั้นชายวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็รุมทำร้ายชกต่อยจนล้มลงค่ะ
ซึ่งตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนเลย
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้
มาดำเนินคดีแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุกันต่อไป